พาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูและช่วยตัดสินกันหน่อยนะคะ
ว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ย

เพราะว่าเขาไปขี่ปาดหน้ารถพ่วงแบบนี้
สองคันรวด
คือเห็นก็ทั้งทั้งเห็นอยู่นะว่า
ไปตรงข้างหน้าไปต่อก็ได้
แต่ก็ยังไปขับปาดหน้าเขาแบบนี้นะคะในช่วงที่ไฟเขียวพอดี
คือก่อนหน้านี้รถสองคันนี้ก็คือรถพ่วงจอดติดไฟแดงอยู่
แต่พอไฟเขียวปุ๊บผู้ชายคนนี้ตัดหน้าแบบนี้เลยนะคะ

เหตุการณ์นี้เป็นพฤติกรรมของคนขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ขี่ปาดหน้ารถพ่วงอันตรายมาก
และเกิดขึ้นที่สี่แยกแห่งหนึ่งในพื้นที่แหลมชะบังชนบุรีนะคะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์
มีชาวเน็ตมาวิพากษ์วิจารณ์คลิปดังกล่าวถึงความใจกล้าบ้าบิน
ส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นถึงความอันตรายนะคะ
หนุ่มใบเกอร์รายนี้ขี่รถได้หวาดเสียวมาก
รายตั้งข้อสังเกตว่านุ่มคนนี้โชคดี
ที่คนขับรถบรรทุกเขาน่าจะเห็น
แล้วจากนั้นก็มีการชะลอก็คือแตะเบรกสักนิดหนึ่ง

คอมเมนต์ระบุว่าคราวนี้โชคดีที่ไม่เป็นอุบัติเหตุ
แต่คราวหน้าถ้าประมาทแบบนี้อีก
อาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้

เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีการดำเนินคดีใดทางกฎหมายด้วยนะคะ
โดยผู้โพสต์เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์

เพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีสติ
แบบนี้ถือว่าประมาทนะประมาทเต็มเลยนะคะ
และมีอีกเรื่องหนึ่งคนที่ขี่รถจักรยานย
ที่ชอบปาดไปปาดมาขับเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยนะคะ
บางทีที่คุณมีจังหวะที่คุณลอดช่องว่างได้เนี่ย
เพราะคนขับรถเขาแตะเบรกนะ
บางทีก็เกิดความภูมิใจไงฉันรอดได้รอดได้
เปล่าค่ะคนขับรถแตะเบรกเพื่อให้คุณไป
อันนี้เป็นเรื่องจริง ประมาทนะ